คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของอาการเมาหนักเหมือนกันนะครับ
คือตอนแรกมูลนิธิได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

ไม่รู้ว่าป่วยไม่รู้ว่าเมา
หรือไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้วนะฮะ

แล้วคุณผู้ชมดูนะตอนเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย

แต่แม้เก่ากายกลัวโควิดนะครับ

ลุงลุง เมาหรือเป็นอะไร

ถ้าคุณเป็นชาวบ้านมาเห็นคุณนึกว่าอะไร

ถ้าไม่เมาก็นอน

ที่ประชาร่วมใจทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนนอนในพงหญ้าบริมถนน
เรียบทางรถไฟที่ตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ์ครับ
ก็รุดไปตรวจสอบฮะเพราะกลัวว่าหนึ่งอาจจะเป็นผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
หรือว่าป่วยอะไรหรือเปล่าหรือบาดเจ็บจากการถูกรถชนอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ทีนี้เมื่อถึงจุดเกิดเหตุนะครับก็พบลุงคนนี้แหละฮะ
อายุสักประมาณเกือบหกสิบปีใส่เสื้อโปโลสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำ
นอนหงายแอ้งแม้งหมดสภาพแบบนี้พอเข้าไปใกล้อ๋อ

เข้าไปทำการฉีดพ่นแอลกอฮอลตามลำตัวของคุณลุงก่อน

แล้วพยายามปลุกคุณลุงเพื่อสอบถามชื่อสกุลและที่อยู่

แต่เรียกเท่าไหร่ลุงลุงลุงลุงลุงตะโกนแบบนี้
ลุงไม่ตื่นนะคุณเชื่อไหมฮะว่าเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจครับ
ยกตัวของลุงประคองเข้าไปไว้ในสาราบริมทาง

เพราะไม่งั้นถ้ามานอนอยู่ตรงนี้อันตรายอีก
กว่าจะประคองตัวคุณลุงได้

ชาวบ้านเล่าว่าไม่ทราบที่อยู่แล้วก็ชื่อของคุณลุงคนนี้
แต่เคยเห็นนะมีอาการเมาเหล้าลักษณะนี้บ่อยครั้ง
ทุกครั้งเวลาเมาจะมานอนตรงสาราริมถนนแบบนี้
พอส่างเมาแล้วก็จะเดินจากสาราริมถนนไปไหนก็ไม่รู้
ธรรมดาเห็นนอนสาราใช่ไหมแต่ครั้งนี้แปลกกว่าครั้งอื่น
สงสัยเดินไม่ถึงสาราคุณ
เพราะว่าเมาหนักนะฮะ